หลังจากมีเงินในบัญชีเงินจากผู้บริจาค
ไหลเข้ามาสู่กระแสบัญชีของมูลนิธิแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ข่าวนำเสนอออกไป

ก็จะมีเงินช่วยมูลนิธิในเจ็ดสิบล้านบาท
ซึ่งณตอนนี้ค่ะยอดของการบริจาคเนี่ยนะคะ
ทยอยมา ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้ว
ซึ่งทางด้านเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนช้างก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะเดินหน้าบริหารมูลนิธิต่อไป
ส่วนใครที่อยากมาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานภายในมูลนิธิ

นางสาวโซไรดาสวาลาเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนช้างบอกว่า
ตอนนี้ยังมีความตั้งใจที่จะเดินหน้าบริหารมูลนิธิเพื่อนช้างต่อไปค่ะ
หลังจากที่ได้รับกำลังใจรวมถึงเงินบริจาคจากสังคมอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงก็เริ่มมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ทยอยเข้ามาเยี่ยมทยอยมามอบเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายบางส่วน
แต่ถ้าหากเป็นการช่วยเหลือมูลนิธิระยะยาว
ก็ยังคงต้องการให้ภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลนะคะ
ปัจจุบันนี้มูลนิธิเพื่อนช้างมีช้างที่อยู่ในความดูแลทั้งหมด สิบสาม เชือกค่ะ

ซึ่งถ้าเกิดถามว่าพอต่อการบริหารงานไหมเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ
ดังนั้นจึงมีความต้องการเปิดรับผู้ที่มีจิตอาสา
จะเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครดูแลเรื่องงานเอกสาร
งานจิตอาสาภายในมูลนิธิเพื่อนช้าง
โดยผู้ที่สนใจต้องการทำประโยชน์เพื่อสังคมร่วมกัน
ติดต่อได้เลยเข้าไปที่มูลนิธิเพื่อนช้างได้โดยตรงนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงเงินในบัญชีออมทรัพย์ของมูลนิธิ
ที่เหลือ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น กว่าบาท
หลังจากที่พอมีข่าวออกไปเนี่ยตอนนี้มียอดเงินบริจาคเข้ามาเนี่ยยี่สิบเอ็ด ล้านแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้จะมีเงินบริจาคเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
แต่ว่ามูลนิธิเองก็ยังคงไม่มั่นใจ
ว่าจะสามารถต่อลมหายใจในระยะยาวได้
จึงมีการเตรียมประชุมคณะกรรมการมูลนิธิ

เพื่อหาแนวทางวางแผนการบริหารในอนาคต
ว่าจะให้ภาครัฐได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลหรือไม่
ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าใครที่สนใจ

จริงไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ในทวิตเตอร์
ของคุณโซไรดานะคะ
ก็เข้าไปจะมีข้อมูลมีรายละเอียดต่างอยู่
รวมถึงเรื่องของช่องทางในการบริจาคเงินด้วยนะคะ